มั่นใจจะเก็บสามแต้มแล้วก็มองข้ามช็อต
ถึงการคว้าสามแชมป์ในซีซั่นนี้ครับ

ด้วยการบุกไปเยือนคู่ปรับตลอดการอย่างเมืองทองยูเนเต็ด
มั่นใจว่าทีมจะสามารถคว้าชัยชนะได้
พร้อมทั้งเชื่อมั่นในศักยภาพของผู้เล่นในทีมทุกคน
ว่ามีดีเหนือกว่าทีมเจ้าบ้านนะครับ
อีกทั้งมองไปที่การเป็นสามแชมป์อีกด้วยเช่นกันครับ

แล้วก็เป้าหมายไม่ใช่ห้านัดที่เหลือนะครับ
สำหรับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเราเหลืออีกแปดแมตช์
ซึ่งเป้าหมายของเราก็คือต้องชนะทั้งแปดแมตช์นะครับ
สำหรับเกมเมืองทองเจอกับบุรีรำนะครับ
เตะในเวลา สิบเก้านาฬิกาวันเสาร์นี้นะครับ

จากประตูชัยของศาสลักหายประโคนครับ
เกมนี้ก็คาดว่าอากิระนิชิโนน่าจะเข้าไปชมเกมการแข่งขันนะครับ
เพราะว่านักเตะของทั้งบุรีรำแล้วก็เมืองทอง

เกมฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชีย
ซึ่งไทยจะเปิดสนามมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิต
ต้อนรับสหรัฐอารับเอมิเลสนะครับวันที่ สิบห้า ตุลาคมนี้
แข่งขันในเวลา สิบเก้า นาฬิกาถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง